ดูบรรยากาศที่รัฐสภาวันนี้นะคะ
ในการประชุมกรรมธิการป้องกันและปราบรามการทุจริต
สภาผู้แทนรัศดรพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นประธาน
แล้วก็นั่งหัวโต๊ะอยู่ก็กำลังมีการพิจารณาวาระอื่นอยู่
อยู่ดีนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพักพลังประชารัฐ
ไปยื่นเรื่องพยายามจะให้ตรวจสอบกรณีกรมเจ้าท่าอนุญา
ให้มีการต่อเติมบ้านพักย่านเกียรติกายของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เอง
แต่ท่านไม่รับหนังสือท่านบอกว่าให้ไปยื่นกับเลขานุการเอาเอง
เพราะตอนนี้กำลังคุยวาระอื่นอยู่มันก็เลยมีประเด็น

คุณอย่ามาแทรกวาระสิผมดำเนินการ
ประชุม อยู่ คุณผมดำเนินการประชุมอยู่นะ เออไม่เป็นไรผมไม่ให้เพราะ ท่านประธานเราเคยดำเนินการอย่างนั้น รับยื่นตลอด กับผม

คุณไง ไปไปยื่นกับเลขา แล้วเดี๋ยวเข้าเรื่อง ไม่ได้ ก็ คือ ท่านกลัวอะไรครับ

อย่ากลัว ท่านอย่า กลัว อย่าชี้หน้าผม นะฮะ ท่านท่าน ท่านท่าน กลัว ท่านกลัวรับหนังสือของ ของ สสศิระ ซึ่งเป็นกรรมการ ไม่ คุณอย่านั่นคุณก็ ผิดแล้วผมไม่ได้สนใจ อ้าว ผมไม่ให้ไปยื่นกับเลขา นะทุกคนก็ยื่น กับเลขา ทั้งนั้นเออ กลัวอะไรเรื่องเข้า เลขามันก็นั้นนี่คุณเขาดำเนิน การ ท่านประธานที่เคารพครับ
ตามวาระขั้นตอนนะอย่ามาแทรกอย่ามาแทรกอย่ามาแทรกนะ นะครับ อืม
นางสาวปารินาไกรคุปก็รับช่วงต่อ
ก็บอกว่ามันเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่า
ทำไมเรื่องอื่นที่คนอื่นมายื่นเรื่อง

นี่ศิระก็เดินออกจากห้องไปนะคะ

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เองก็ให้สัมภาษณ์นะ

เป็นของตัวเองจริงแต่สร้างมานานแล้ว
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เคยมีคนร้องให้ตรวจสอบ

ผลสรุปก็คือทั้งตำรวจทั้งอายการ
สั่งไม่ฟ้องดังนั้นเรื่องมันก็สิ้นสุดแล้ว